เรื่องนี้นะเอาใจสายมูเตลูโดยเฉพาะ
คือเวลาที่มีใครทักว่าทำอย่างนั้นสิดีทำอย่างนี้สิดี
พวกเราเองก็พร้อมใจนะคะยอมทำตามแบบไม่มีข้อกังขาเลย
รวมไปถึงพี่จ๊ะจ๋าพิมรตาด้วยเหมือนกัน
นะคะเธอคนนี้เนี่ยยกมือแสดงตัวแบบไม่ต้องรอให้ถามเลย
เพราะพี่จ้าจ๋าเนี่ยนะเขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงอยู่เหมือนกัน
แต่เรื่องที่เชื่อก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกคุณผู้ชมอืม
สาวจ้าจ๋าเนี่ยเล่าให้พี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะคะว่า
แหมจะมีลูกทั้งทีมันก็ต้องดูเลิกดูยามกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
รวมไปถึงปีเกิดของลูกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่จ้าจ๋าเนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่า
อยากจะตั้งท้องและคลอดลูกให้ทันปีเสือเพราะว่าตัวเองเนี่ยเกิดปีกุลอืม
คือหมอดูเขาแนะนำนะคะว่าถ้าลูกเกิดปีเสือเนี่ยมันจะมาเสริมแม่จะมาเสริมสิริมงคล
มาเสริมบารมีให้กับคนเป็นแม่แต่ทั้งคู่เนี่ยก็พยายามมาแล้วทั้งปี
แล้วลูกก็ไม่มาสักทีเดือนนี้มันเดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะมันก็จะสิ้นปีของปีเสือแล้ว
งานนี้ก็เลยจับมือกับคุณสามีพี่จิ๊บวสุตกลงกันเลยว่าเอาล่ะเรารอดีกว่า
รอเวลาที่ลูกพร้อมเดี๋ยวลูกก็คงจะมาเองแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาก็แล้วกัน

ตอนนี้มันเลยแบบเลิกดีไปแล้วอะค่ะ ที่คิดไว้ มีค่ะเพราะว่าจ๋าเองเนี่ย
ก็อยากจะให้แบบก็สายมูนิดนึงนะบอกว่าถ้าเราเกิดปีหมูเอ่อ
ถ้าเราเกิดปีหมูแล้วลูกเราก็ต้องเกิดปีเสือก็เสริมดวงแม่สุดพลังอะไรอย่างนี้
พอเราตั้งเป้าแบบนั้นนะคะความเครียดมันมา เหมือนมันแบบมันไม่ธรรมชาติอะค่ะ
เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันอีก ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ มาก็มาไม่มาก็ไม่มา
อ๋อปีหน้าเหรอคะ อย่าพูดค่ะอย่าพูด เราก็
คือพอพอถูกถามก็บอกว่า รอฟ้าประทาน รอแพทย์ประทานดีกว่าแต่ว่า
ตอนที่ก่อนจะตั้งคันอะไรเนี่ยอยากมีลูกรู้เลยไปมงไปมูอะไรยังไงเยอะแยะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากไม่รู้แต่เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับปีเกิดของลูกก็มีเหมือนกัน
คือตัวพลอยเองเนี่ยเกิดปีเสือก็คือปีขาเนี่ย
แต่ว่าทางผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าลูกจะเกิดเนี่ยอย่าให้เกิดปีเสือก็คือปีนี้
พยายามเบ่งให้ออกมาให้เกิดปีที่ผ่านมาก็คือปีฉลูปีวัว

ใช่จะเป็นเสือสามตัวไงเพราะลูกสองคนใช่ไหม
อีกหนึ่งเป็นสามคนแล้วพ่อเป็นกระต่ายไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เหนื่อยนะไม่ใช่เลี้ยงลูกนะตามแก้บนเนี่ย
ใช่เหนื่อยมากเหนื่อยจริง